นี่เมื่อมันมีบริการที่มึงไม่ต้องเดินอะ

แต่พี่เจอพี่ก็ไล่อย่างนี้แหละ เท่าไหร่ อะราคาปกติ นะ ยี่สิบแก๊ปไป เท่าไหร่
น้องก็ใช้บริการวินได้ ไม่หนูไม่

บริการวินไง พี่ งั้นน้องก็ใช้ บริการ พี่อะพี่อะมาอะไรตรงนี้พี่คือหนูรีบ ขอร้อง ครับเราเราก็
แล้วให้ให้ให้หนูคิดราคาเท่าแกใบไหม
ใบเขาประกันที่ที่ราคาที่เจ็ดสิบบาทนะตอนเย็นแปดสิบบาท

แล้วมัน มันขึ้นมันขึ้นอ่ ยู่กับจรรยาบรรณของการขับรถทวงอะไรพี

พี่

สิทธิ์ใน การ จะเลือกรับบริการใช้ บริการยังไงก็ได้ มี สิทธิ์ครับแต่ต้องคุณ คุณต้องเลือกใช้ที่มันถูกกฎหมาย
ผมถามคุณหน่อยไอ้ที่มันผิดกฎหมายเขาปราบปรามกัน
อยู่เนี่ยคุณยังจะเลือกใช้อีกเหรอครับ It's not my problem. It's not my problem. คิดเท่าไหร่
ผมเห็นวินมอไซค์แก๊ปคันนั้นน่ะโค้งกลับมาอีกทีรอบ
ผมก็เลยขับเข้าไปเฮ้ยรับไม่ได้ผมก็เลยผลักหัวเข้าไป
แล้วเขาก็โมโหถีบรถผมล้มเลย แล้วเกิดแล้ว
เกิดอาการเป็นบาดแผลขนาดนี้ แผลครับ แล้วผมก็ป้องกันตัว แล้วก็ถีบรถเขาล้มครับผม
แล้วก็ผมก็ไม่ได้จอดดูอะไรเขานะครับเพราะว่ายังมีวินขับตามมาอีกครับผม
ก็ต้องการป้องกันตัวนะครับผมคนบ้าอะไรครับ
อยู่ดีๆจะมาถีบวินเล่นเหรอครับมันไม่สนุกนะครับผม
คือให้บริษัทนะครับหยุดฝ่าฝืนกฎระเบียบกฎหมายของประเทศนะครับ
สองให้หยุดสนับสนุน ให้สมาชิกนำรถผิดประเภทมารับส่งผู้โดยสารนะครับ
ข้อที่สามนะครับหยุดสร้างความเข้าใจผิดให้กับสังคมและผู้ให้บริการ
ผู้ใช้บริการนะครับ ข้อสี่นะครับหยุดสร้างความกระทบต่อความมั่นคงและความปลอดภัย
โดยเฉพาะข้อที่ห้านี้นะครับหยุดทำลายระบบขนส่งของประเทศ
อย่างไรเรื่องนี้เมื่อกฎหมายไม่มีค่าอะไรครับ
เพราะบริษัทตั้งแต่ปีห้าเก้าเขายังฝ่าฝืนจนทุกวันนี้แหละครับ
ยังไม่ไม่มีการยกเลิกหรือแก้ไขจนถึงปัจจุบันนี้จนกระทั่งมีการทะเลาะวิวาทกัน

เมื่อก่อนอะใช่เมื่อก่อนอะมันจะมี ค่า เราต้องมาซื้อเสื้อก่อน เมื่อเมื่อ ก่อนนะสมัยก่อน เออค่า เสื้อ
ก่อนที่ทหารจะมาปกครองเนี่ยจะต้องมีต้องซื้อเสื้อมาก่อน
ซื้อเสื้อก็อยู่ที่วางวินวินเขาวิ่งดีก็จะแพงหน่อย
ถ้าวินไหนวิ่งไม่ดีมันก็จะถูก มันอยู่ที่ว่าการหารายได้ของแต่ละวิน

นี้วินพี่เมื่อก่อนซื้อมาแสนหนึ่ง
สมัยก่อนอะเขาจะมีแบบรุ่นบุกเบิกเขาจะ
ก็คือเจ้าของวินแต่เงินที่ได้เขาก็จะไปแบ่งกันบาง
เขาก็จะไปแบ่งกันแบบหัวหน้าได้เท่าไหร่เนี่ยลูกวินได้เท่าไหร่แล้วแต่เขา
เพราะว่าคนที่เราเรามาเพิ่มเนี่ยสมมติคนเขามี
ต้นทุนก็ ถ้าเราจะรับผู้โดยสาร

หมวกกันน็อก ให้สำหรับอืม เราต้องซื้อ

ครับผมเราต้องซื้อเองครับอันนี้เราลงทุนเอง
แล้วก็ก็จะมีแค่หักต้นทุนค่าน้ำมัน
กับ แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้กับ Grab
ที่เขาจะหักเป็นเหมือนกับเป็นค่าบริการ
ส่วนมากเขาจะซื้อสดกันนะ
หยิบยืมกู้มาอะไรอย่างเงี้ยเออ หยิบยืมกู้ มา

ใช้เวลาเท่าไหร่พี่กว่าจะได้ ก็สอง

แล้วปกติเราเสียค่าต้นทุนในการขับตรงนี้ไหมคะ
ต้อง จ่ายค่าสมาชิกอะไรไหมเอ่ย อ่าต้น

เดือนหนึ่งมันก็ตกหลายหมื่นอยู่นะ สาม

อันนี้ผมเคยขับ
เคยขับแบบเต็มวันเนาะ

จะอยู่ที่ชั่วโมงละ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท

แล้วก็ถ้าแบบ ช่วงคนเข้างานหมดแล้ว

ที่แบบไม่ค่อยมีคนเรียกแล้ว
ก็จะลดลงมาหน่อยก็จะอยู่ที่ประมาณชั่วโมงละร้อย
ถึง ร้อยยี่สิบ ขึ้นอยู่กับความถี่ในการที่ งานเด้งมาที่เครื่องเรา อืม

เราไม่ใช่ว่ามาถึงเราขับได้เลย

แต่สมัยก่อนมันต้องซื้อเสื้อต้องหาวินต้องหาอะไรต้องหาเพื่อนหาอะไร

ง่ายๆเลย แล้วไหนต้องไปทำบัตรขนส่งไปอบรมไปอะไร
รายชื่ออะไรเราก็อยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติอะไรหมดเลยอะ

ก็คือเริ่มแรกเลยเราก็เพียงแค่ แจ้งความจำนงกับว่าเราอยากจะขาม
แล้วก็ส่งเอกสารทุกอย่างไปให้เขาดู
แล้วเขาก็จะติดต่อกลับมาให้ไปอบรมประมาณสองชั่วโมง
พอเรียนรู้เสร็จปุ๊บเปิดระบบเสร็จปุ๊บสามารถขับได้ทันที
เขาถึงได้หวงกันไง หวง วินเขาเพราะว่า เออ
กว่าเขาจะได้มาสมัยก่อนมันมันไม่ได้แบบเสื้อฟรีแบบคสชนะ
มันก็เหมือนกับเข้าโรงเรียนต้องจ่ายแป๊ะเจี๊ยะจ่ายอะไร
ที่มันไปที่หลักๆเลยนะที่ว่าไปไกลแล้วเราคิดว่าแพง

ได้โดนต่อยแน่นอน มันเป็นกฎของวิน รับได้แต่ห้ามส่ง
Grab Bike เงี้ย มันเริ่มต้นที่ สามสิบห้าบาท ค่ะ
คือไม่ว่าจะกดเรียกใกล้ๆอย่างเงี้ย
มันมันคือ เริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาท
ซึ่งมันแพงกว่า วินด้วยซ้ำ

พอด้วยระบบของ Grab มันท
มันมันโชว์ราคาให้เห็นว่า
เราไปใกล้ไปไกลแค่ไหนมันมีระยะทางบอก
มันมีราคาแสดง คนที่กดเรียกอะ มันรู้สึกคือประเมินได้อะครับ
ว่าเราพอใจในราคาที่ระบบคำนวณให้หรือเปล่า แล้วไปอะถ้าสมมุติไปไกลมาก
แล้วรถมันติดเนี่ยเราใช้เวลาเราใช้ระยะทาง
แล้วบางทีช่วงชั่วโมงเร่งด่วนถูกไหมชั่วโมงเร่งด่วน
ก็คือที่เราจะได้ตังค์ก็คือตอนเช้ากับตอนเย็น
ผู้โดยสารจะมีประมาณนั้นถูกป่ะ
แต่ถ้าเรามัวแต่ไปกับเขาเลยยี่สิบบาทไปถึงเสาวรีอย่างเงี้ยกว่าเราจะกลับมาใช้เวลาเป็นชั่วโมง
แล้วคิดดูเดี๋ยวถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยเราวิ่งเที่ยวละยี่สิบยี่สิบ
ได้เยอะกว่านั้นแน่นอน ครับ ในขณะที่ วินนะครับ
ด้วยความที่เราไม่รู้ว่าจุดที่เราอยู่และจุดที่เราจะไปอะ
ระยะทางมันไกลแค่ไหนเกิดคนไม่รู้ว่าที่ที่เคยไปอะ
มันมันควรจะจ่ายเท่าไหร่มันใช้ความรู้สึกล้วนๆ
ความรู้สึกของคนขับเอง และความรู้สึกของคนโดยสาร
ประมาณนั้นมันก็เลยเป็นเหมือนเป็นช่องว่างที่ทำให้แบบ ราคามันขึ้นลง ได้ตามตามความรู้สึก ครับ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า Grab เนี่ยจะมีโปรโมชั่นสำหรับคนโดยสารออกมาเรื่อยๆ
คือเหมือนกับว่า ไม่ต้องจ่ายราคาเต็มเรื่อยๆ

มันทำมันทำเกินไป อยู่ดีๆเขามาแบบว่ามีอภิสิทธิ์มากเลยอะ
เขาจะรับผู้โดยสารตรงไหนก็ได้อะถูกไหมเหมือนวินเขาอยู่ทั่วกรุงเทพเลยอะ
แต่เราอะเราหากินไปแค่ได้จุดจุดเดียวอะ โดยทั้งทั้งที่เราถูกกฎหมายทุกอย่างอะ เออ
แล้วเขาทำอะไรมาบ้างอะ ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ถูกกฎหมายไม่ได้เลย
แต่ทำไมเขารับได้ทั่วประเทศอะ รับได้ทุกที่ทุกจุดเลยอะ เป็นอย่างเงี้ยเออไม่งั้นคุณก็ไปจดอืม
บริษัทคุณเลยให้ผู้โดยสารไปขึ้นที่หน้าบริษัทคุณเอออันนี้จะไม่ว่าเลย

คือส่วนตัวผมมองว่า มันก็ต้องย้อนกลับไปว่า
แล้วสิ่งที่วินเคยได้รับก่อนหน้านี้ครับ มันมันแฟร์กับผู้โดยสารหรือเปล่า
วินบอกว่า ก็ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ก็เป็นธรรมกับผู้โดยสาร
นั่นหมายความว่ามันก็คือตอบโจทย์ผู้โดยสารแล้ว
ถึงแกร็บจะมา มันก็ไม่สามารถทำอะไรได้
ถ้ารัฐ พลิกโฉม ระบบขนส่งแบบ แบบจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
คือแบบเปิดเสรีไปเลยแข่งขันกันไปเลยเต็มที่ผู้โดยสารก็ได้
ได้ประโยชน์จากการแข่งขัน คือไม่ต้องไปผูกขาดแบบระบบ ระบบวิน
ระบบพื้นที่ระบบที่สร้างที่ที่รัฐพยายามกำกับควบคุมให้อยู่ในกรอบ
คือผู้โดยสารก็เลือกเลือกในสิ่งที่รัฐจัดสรรให้เนี่ย
มันก็จะไม่เกิดการแข่งขัน มันก็จะสุดท้ายก็คือ มันก็เนี่ยก็จะเป็นการมันก็จะวนลูปอย่างเงี้ยว่าอืม
รัฐให้ทำแค่นี้ แล้วพอมีอันใหม่เข้ามา ก็เป็นการรังแกกัน

มันก็ต้องมามามาทบทวนแล้วว่าเอ๊ะระบบ วินที่ต้องจำกัด จำนวน
ที่ต้องจำกัดเขตพื้นที่ มันยังใช้ได้กับยุคปัจจุบันหรือเปล่า
ที่แบบมันมันไร้พรมแดนแล้วอะไม่ใช่เฉพาะ พรมแดนในประเทศ
พรมแดนทั่วโลกมันก็แบบ มันเข้าสู่ยุคไร้พรมแดนกันหมดแล้วอะ
เราเป็นผู้โดยสารเรามีสิทธิ์เลือกไม่ใช่เหรอว่าจะใช้บริการใคร
ทางกรมการขนส่งทางบกไม่อนุญาตนะคะ
มันใช่ราคามาตรฐานที่กฎหมายกำหนดจริงไหม

เพราะบริษัทตั้งแต่ปีห้าเก้าเขายังฝ่าฝืนจนทุกวันนี้นะครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป